ถ้าเราเหยียบเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราต้องไม่ทำให้เขาผิดหวัง
และเราก็ไม่อยากดูด้อยกว่าอีกคนอื่นที่เปิดตัวมาพร้อมกัน
ก็เลยตัดสินใจเริ่มลดน้ำหนักตั้งแต่ตอนนั้น
ตอนที่หนัก สามสิบเก้า ซี่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผอม
รู้สึกว่าเราไปได้ไกลกว่านี้อีก
คือซี่ว่านะตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ซี่เริ่มไม่ปกติแล้ว
ถ้าจิตใจคุณแข็งแรง ถ้าจิตใจคุณ happy อะ
สิ่งที่ไม่ว่าคนอื่นเขาจะพูดยังไงมันไม่สามารถทำอะไรกับเราได้
ถ้าตรงนี้เราแข็งแรง
แต่ถ้าตรงนี้ไม่แข็งแรงไม่ว่าคุณจะหุ่นที่ดีมากแค่ไหนอยู่แล้วอะ
ถ้ามีคนมาวิจารณ์อะสุดท้ายมันก็จะไม่มีวันพอ ถ้าตรงนี้มันไม่มันมันไม่แข็งแรง
ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ สวัสดีค่ะ เจอกับมิ้นท์รพัฒน์ใน Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง รายการเราจะชวนแขกรับเชิญหลายๆคน
พูดคุยประสบการณ์ชีวิตนะคะ เพื่อที่จะเผยให้เห็นถึงแง่มุมความคิดความรู้สึกแล้วก็แง่มุมทางสุขภาพจิตที่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ สำหรับ อี พี นี้เราจะพูดกันถึงเรื่อง eating disorder หรือว่าโรคความผิดปกติในการรับประทานอาหารนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันดูเป็นเหมือนโรคที่เกิดขึ้นทางกายเนาะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากมักจะมีต้นตอมาจากใจก่อน
เพราะว่าใจกับกายเนี่ยสัมพันธ์กันนะคะ
วันนี้เนี่ยจะพูดถึงสองอย่างด้วยกัน
คือกินมากไปกับกินน้อยไป
และแขกรับเชิญที่เราชวนมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กมากเลย
น่าจะประมาณอายุสัก สิบสี่ สิบห้า เธอก็เข้าวงการแล้วนะคะ
แล้วก็ผ่านเรื่องราวมากมายและประสบกับภาวะการรับประทานอาหารที่ผิดปกติ
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ท่องเที่ยวกับกินใช่ไหม ใช่

เข้าหัวเรื่องพี่พอดีเลยกำลังจะมาคุยอยู่เนี่ย
แต่ก่อนจะคุยกันขอบอกก่อนนะคะว่า
เราไม่ได้ตั้งใจที่จะพาดพิงหรือกล่าวโทษใคร

คนฟังเนี่ยได้รับรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ
แล้วก็จะได้ประเมินตัวเองถูกว่าตอนนี้เรามีภาวะอย่างที่น้องคริสซี่เคยเป็นมาหรือเปล่า
ค่ะ นะคะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องของน้ำหนักหรือรูปร่างมามีผลกับชีวิตของคริสซี่เนี่ย
คือตอนไหนคะ ต้องย้อนกลับไปตอนที่เริ่มเข้าวงการจริงๆที่ยังไม่ใช่วงการละครค่ะ
ตอนนั้นอายุประมาณ สิบสาม แล้วก็แบบ feel เหมือนเราเดินเล่นอยู่สยามสแควร์สยามร้อนในสมัยก่อนนะคะ
แล้วก็แมวมองมาเจอเนี่ยแหละตามสไตล์นั้นที่เป็นยุคแบบ
ยุค แมวมองยุคแมวมอง เด็กลูก ครึ่งใช่เด็กลูกครึ่งกำลังแบบ
แล้วซี่ก็ไป cast นู่น cast นี่แล้วก็แน่นอนว่าคือตอนนั้นอะซี่แบบ
เป็นเด็กลูกครึ่งก็จริง type ที่โฆษณาเขาชอบก็จริง แต่ว่าสิ่งที่ซี่เป็นคือซี่เป็นนักกีฬา
ฉะนั้นซี่ก็จะผิวค่อนข้างแบบเข้มๆนิดนึง คือบ่มแดด คือจะไม่ขาวใส
แล้วก็จะมีหุ่นที่เป็นนักกีฬาก็คือสูงแล้วก็คือจะแบบกล้ามกล้ามตัวใหญ่ๆบึกๆนิด
หมายถึงตอน ที่เราอายุ สิบสาม เทียบกับ เด็กอายุ สิบสาม ด้วยกัน นึงใช่ ค่ะ
ใช่ในขณะที่เด็กคนหนึ่งเขาจะแบบพร้อมเพียวยังไม่เข้าสู่วัยที่เป็นสาว
ฉะนั้นมันจะมีความแบบผอมเพรียวดูเอ็นดูดูแบบหน้าทะนุถนอมส่วนซี่คือมา แบบ อา
แล้วก็คือแน่นอนคือไปแคสโฆษณากี่งานกี่งานก็ไม่เคยได้
ซึ่งตอนนั้นซี่ก็ไม่รู้สึกว่าซี่ซีเรียสเพราะว่าตอนนั้นเข้าไปด้วยความขำๆเหมือนอยากลองอยากรู้ว่าเออการไป cast งานเผื่อได้ขึ้นมามันเป็นยังไง
แต่คือถ้าไม่ได้จริงก็ไม่ซีเรียสเพราะนั้นไม่ใช่เส้นทางที่ซี่เลือกอยู่แล้วตอนนั้น
ก็สุดท้ายมันก็ผ่านไปซี่ว่าประมาณ สอง ปี หรือปีหนึ่งเนี่ยแหละ จนซี่อายุประมาณ สิบสี่กำลัง จะย่าง สอง ปีนี้

ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไม่ได้ เลยใช่ ไม่ได้เลยเห รอสอง ปีอะนะ
มีจนถึงแบบเกือบจะได้สุดท้ายก็พอไปเจออีกคนที่แบบสวยปิ๊งอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยถูกเลือกแต่ก็ไม่ซีเรียส

แน่เด็กคนนี้ลองไปสายการแสดงหน่อยไหมถ้ามันอาจจะมีดวงอะไรอย่างนี้
ก็เลยลองไป cast ซึ่งตอนนั้นซี่ก็ไปแบบไม่ค่อยเต็มใจอะเหมือนแบบ โหแค่งานภาพนิ่งเรายังไม่ได้งาน
งานละครเราจะเอาที่ไหนไปสู้คนอื่นเขาพูดก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
บทก็จำไม่ได้อะไรอย่างงี้ แล้วก็ตอนไป cast ก็คือไปแบบสภาพ
เสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มสวยทุกคนบทจำแม่นซี่คือแบบ
บทแค่ประมาณสี่บรรทัดซี่ก็จำไม่ได้อะก็เข้าไป
ด้วยความที่ไม่คาดหวังอะไรเลยด้วย แล้วก็เข้าไปจำบทก็ไม่ได้
สุดท้ายผู้จัดก็เลยแบบอะไหนลองด้นสดเลยละกัน
ไหนบทมันก็ไม่รอดแล้วก็เลยด้นสดและซี่ว่าการที่ซี่ด้นสด
แล้วก็ความเป็นแบบเด็กแบบเป็นแหลนน่ะเด็กแบบมีอะไรในตัวสักอย่างที่มันแบบชอบแบบ
อ่ามีบุคลิกอะไรบางอย่างอ่า ค่ะ ไปเรื่องอะไรไปเรื่อยอะ เป็นเด็กพูดไปเรื่อยอะ
เออก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยดันได้เข้ารอบไป
ต่อ ใช่ ได้เข้ารอบ อ่าจากที่ไม่เคยได้มาเลยสอง ปี
คสละครรอบเดียวได้เข้ารอบ เข้ารอบไปต่อจนแบบ อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าตอนที่เข้ารอบไปเสร็จเนี่ย
จนถึงจะคัดแบบ final กันแล้วอะซี่เท เพราะซี่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ที่ของซี่
ไม่ชอบเล่นละครเหรอ ใช่ค่ะซี่รู้สึกว่าโหในวงการบันเทิงอะ
ซี่ไม่เหมาะแน่ๆ เพราะซี่ก็รู้ตัวว่าหุ่นความคิดและสไตล์เราเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์แบบ
วงการบันเทิง แสดงว่าตอนนั้นเราเริ่มคิดถึงเรื่องหุ่นที่จะเข้าได้หรือไม่ได้กับวงการบันเทิง
แต่ในการเทียบนั้นน่ะมีเครียดไหมหรือว่าไม่ใช่
ยังไม่มีค่ะเพราะตอนนั้นซี่คือไม่คิดว่าจะไปต่ออยู่แล้ว
แค่รู้สึกว่าเฮ้ยดูหุ่นพวกนี้ดูฉันไม่เข้ากับเขาเลยฉันไม่เอาดีกว่า
ใช่คือซี่คิดว่าซี่ไม่เอาแล้วซี่ก็ไม่ไปแคสต่อ
คือวันที่เขามีเวิร์กช็อปกันมีการพูดคุยถึงเรื่องบทที่เริ่มไปลงลึกมากขึ้น
บทตัวละครเนตรสีตางเนี่ยเขามองว่ายังไงก็คือซี่
แต่ตอนนั้นซี่ยังไม่เชื่อซี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ยังไงหนูไม่ใช่
ที่ของหนูในวงการบันเทิงมันไม่มีจริงหนูไม่เหมาะกับตรงนี้
แต่ก็ด้วยความที่เขาคงเห็นอะไรในตัวหนูเขาก็คุยกับคุณแม่
แต่คุณแม่ก็มาคุยกับซี่ต่อว่าเออลองดูนะมันเขาคงเห็นอะไรในตัวเราจริง
ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเขากล้าที่จะมาคุยกับเราส่วนตัวขนาดนี้
งั้นเราก็คงต้องลองกล้าที่จะเข้าไปตรงนั้นด้วยอยาก
เราคงใช่ตรงนั้นจริงๆแล้วล่ะเขา ถึง ใช่
ว่าเขาก็คงต้องเห็นอะไรสักอย่างในตัวเรา

ใช่ก็เลยเป็นจุดที่เริ่มเข้าวงการ

แล้วมาเกี่ยวอะไรยังไงกับเรื่องรูปร่างมันมันมายังไงคะ
มันจะต้องผอมเพรียว ผิวขาวสวย

นั่นหมายถึงว่ามาตรฐานความงามในขณะนั้น
ใช่ซึ่งณตอนนั้นเราก็ยังเด็กแล้วเราก็เป็นเด็กเล่นกีฬา
เป็นเด็กที่ทั้งเล่นกีฬาแชร์บอลทั้งเป็นนักบัลเล่
คือกล้ามเนื้อซี่มันแบบแน่นมาก
บทที่ซี่ได้มันคือตัวละครที่แบบเป็นคุณหนูบอบบางเป็นไข่ในหิน
เป็นเด็กที่แบบดูแล้วลมลมพัดก็ปลิวอะไรอย่างนั้นอะ
แล้วซี่ก็แบบ อะ อะก็โอเคก็เข้าใจแหละว่าทาง
ไม่ว่าจะเป็นทางแบบผู้ใหญ่จากช่องไหนเนี่ยช่องทางไหนทุกคนก็บอกว่าเป็นเสียงเดียวกันว่า
บอกเราแล้วว่าลดน้ำหนักนิดนึงนะ ใช่ซึ่ง
คือทุกคนต้องเป็นแบบนั้นแล้วก็เขาก็คงอยากให้เราเนี่ยไม่ไม่ด้อยไปกว่าคนอื่น
อยากให้ยืนด้วยกันแล้วมันไปด้วยกันได้ เขาก็อยากจะผลักดัน
ใช่อยากให้พอเปิดตัวมาห้าสาวคือทุกคนคือออร่า
ก่อนที่จะเปิดกล้องเนี่ยให้เวลา สองถึงสาม เดือน ไปลดน้ำหนักมา
แล้วก็ซี่ก็ตั้งใจมากๆว่าโอเค ถ้าเราเหยียบเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
เราต้องไม่ทำให้เขาผิดหวัง อืม และเราก็ไม่อยากดูด้อยกว่าอีกคนอื่นที่เปิดตัวมาพร้อมกัน
ก็เลยตัดสินใจเริ่มลดน้ำหนักตั้งแต่ตอนนั้นคือเป็นช่วงก่อนเปิดกล้อง
ก็คือต้องยอมรับว่าซี่อะตอนนั้นไม่มีคนที่คอยให้คำแนะนำและดูแลแบบถูกต้อง
ฉะนั้นซี่ก็ลดแบบวิธีเด็กของตัวเองอายุตอนนั้นยังไม่สิบห้าเลยอะ
เราก็ลดน้ำหนักด้วยความเข้าใจที่เรามีนะตอนนั้น
ซึ่งก็คือ ซึ่งก็คือการอดอาหาร

คือ อดอาหารในที่นี้ก็คือการแบบไม่กินทุกอย่างที่เป็นแป้งไม่กิน
อันนี้คือจำได้เลยแล้วเป็นสิ่งที่คนในกองก็คือยังคงพูดกันแบบล้ออะ

เขาก็จะแบบล้อว่าเนี่ยจำได้ตอนนั้นอะตอนซี่แบบ มากองแล้วซี่ขอกินเกี๊ยวน้ำอะ ก็

แต่สิ่งที่ซี่ทำคือซี่แกะแป้งเกี้ยวออกหมด

ใช่แล้วก็กินแต่แค่กุ้งเปล่า

น้ำซีรู้สึกโอก็ไม่กินด้วยเพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำที่ใส่

มันมีซอสอะไรของมันอะซึ่งมันแปลว่าอันเนี้ยไม่ไม่ pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
หรือว่าอาหารแบบทอดอย่างนี้คือตัดออกไปเลย

ไม่กินแป้งซึ่งรวมถึงข้าวแล้วก็ไม่กินขนมปัง ขนมปัง
นี่ซี่คือเลือกขนมปังที่มันไม่ทำจากแป้ง

ก็ไม่กินใช่ต้องเป็นแบบขนมปังที่ทำมาจากธัญพืชอัดเป็นแผ่นอะไรประมาณนั้น
คือแป้งทุกชนิดคือตัดออกไปเลย

ไม่กิน อืมแล้วคือตอนนั้นซี่ก็เป็นเด็กที่ไม่ใช่ตอนนั้นนะตอนนี้ก็เป็นคือไม่กินผักผลไม้
แล้วกินอะไรอะตัด หมดเลยอะ กินอะไร นั่นน่ะ ดิ กินแบบ
กินน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่กินหลังหกโมงเย็น แล้วก็ออกกำลังกายหนักมากจากที่เป็นเด็กออกกำลังกายอยู่แล้วซี่ก็ออกกำลังกายหนักขึ้นกว่าเดิม
อย่างเช่น วันหนึ่งเรียนบัลเล่ถึงสี่โมงเย็น ประมาณตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
เรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมง

ใช่อันนี้เป็นเรื่องปกติใช่แต่ว่า ปกติเนี่ยหลังสี่โมงเย็นก็ต้องพักแหละ อ่าอ่าฮะ
แต่ซี่คือกลับมาออกกำลังกายฮูลาฮูปต่ออีกสองชั่วโมง
เพราะรู้สึกว่าถ้าเรากินอะไรเข้าไปเราต้องออกกำลังกายให้มันออกให้หมด
แคลอรี่ที่เราเข้าไปสมมติเรากินเข้าไป สองร้อย แคลอรี่อะซี่ต้องออกกำลังกายออกให้ได้ สองร้อย แคลอรี่
แต่เราก็ไม่ได้นึกถึงว่าร่างกายจะต้องใช้พลังงาน

ใช่แล้วคือน้ำหนักก็ลดจริงน้ำหนักลดเร็วมากแล้วก็

ตอนที่ซี่เริ่มลดซี่หนัก ห้าสิบสาม ค่ะ สูงประมาณ
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะมันก็ลด

เอาที่พีคที่สุดเลยในช่วงที่แบบเพิ่งเปิดกล้องแรกๆคือเหลือสามสิบเก้า
เวลา แค่ไม่กี่ เดือนประมาณ สองสาม เดือนใช่ ใน เวลา สองสามเดือน
แล้วก็ยอมรับว่าตอนนั้นคือถ้าแต่งองค์ทรงเครื่อง
มันสวยจริงเพราะว่าแขนขาเราเล็กหน้าเราเป๊ะจริง
แล้วก็คือมีแต่คนชม แล้วพอคนชมเสร็จซี่ก็แบบดีใจอะก็อยากลดลงไปอีก
ลดลงไปอีก รู้สึกตอนตอนที่หนัก สามสิบเก้า ซี่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผอม รู้สึกว่าเรา

คือตอนที่เริ่มรู้สึกว่ามองตัวเองในกระจกแล้วคิดว่าอ้วนตลอด
ใส่แล้วก็โคร่งใส่แล้วก็หลวมตรงเข่านี่คือผ้ากองกันเลยอะ
แต่ซี่ก็มองว่าอุ้ยไม่ได้มันต้องหลวมกว่านี้สิ

แม้ว่าคนจะบอกว่าเอ้ยเริ่มผอมแล้วนะอะไรอย่างนี้
แต่ซี่ก็รู้สึกว่าไม่เราไปไกลกว่านี้ได้อีก
เราผอมกว่านี้ได้อีกเธอคอยดูสิอะไรอย่างนั้นอะ
พอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปได้อีกไปได้อีกเนี่ย
จุดไหนที่เราเริ่มรู้แล้วว่านี่ไม่ปกติ

แต่ว่ารู้ว่ามีคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนในกองถ่าย
ผู้ใหญ่เพื่อนๆหรือว่าคุณแม่
มีแต่คนเตือนว่าเริ่มผอมไปแล้วนะ อ่า
จากจากกองถ่ายที่บอกขอให้ผอมตอนนี้
เธอผอมไปแล้วนะ ผอมไปแล้วนะ แล้วตอนนั้นซี่ก็แบบไม่เชื่อ
ซี่ก็แบบบ้าแบบมันผอมกว่านี้ได้อีกค่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นซี่เหมือนแบบหูดับไปแล้ว
เหมือนซี่เห็นตัวเองเป็นคนแบบเท่านี้ในขณะที่ความจริงซี่เหลือเท่านี้
ทั้งที่ตัวเลขก็บอกอยู่ว่าเธอ ใช่แต่ว่าตัวเลขในสำหรับซี่อะ
เหมือน สามสิบเก้าอะซี่สามารถกลับเป็น เก้าสิบสาม ได้อะไรประมาณนั้นอะ
ไม่ได้กลัวว่าจะไม่ได้เห็นตัวเลขที่ลดลงแต่เห็นกลัวว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น
กินอะไรไปคำนึงซี่ก็รู้สึกผิด มันกลายเป็นว่าอะไรที่เรากินเรารู้สึกผิดไปหมด
เป็นความรู้สึกผิดขึ้นมาใช่ใช่แล้วก็มีความรู้สึกแบบนี้อยากล้วงคอ
ว่าแบบเรากินเข้าไปเรารู้สึกผิดอะแต่เราไม่มีเวลาออกกำลังกาย
เดือนแรกที่ที่ซี่ลดอะ อยากล้วงคอยัง
ไปถึงจุดที่น้ำหนักน้อยมากๆ แล้วตอนที่แบบกู่ไม่กลับแล้วอะค่ะ ตอนนั้นมีความคิด
แล้วก็เคยลองทำแต่ไม่สำเร็จซึ่งก็ดีแล้ว
แล้วมารู้ตอนไหนคะว่าเราเป็นมีอาการของโรค
เพราะว่าเออซี่เริ่มมีอาการออกทางร่างกายอะค่ะ อย่างเช่น ซึ่งพวกนี้มันเป็น fact ทางการแพทย์จริง ๆ ว่า
เช่น เริ่มมีขนเล็กๆขึ้นตามร่างกาย เพราะซี่เป็นคนที่ขนตามร่างกายเนี่ยน้อยมาก แขนขาจะเป็นคนไม่ค่อยมี
ถ้ามีก็จะเป็นแบบสีทองเหมือนของฝรั่งอะค่ะ แต่คราวนี้เราเริ่มมีขนขึ้นเยอะผิดปกติ

ใช่แล้วก็ประจำเดือนหายไปทั้งหมดสิบเดือนประจำเดือนหายไปเลย

ก็ตกใจแต่รู้สึกว่าตอนนั้นก็ไม่คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่โฟกัสเลยอะรู้สึกว่าโอเคเราต้องลดน้ำหนัก
ไม่คิดจะไปหาหมอตรวจภายในไม่อะไรเลย

ไม่แคร์รู้สึกว่าอ๋อก็แปลว่าฉันผอมลงจริงๆถึงมีอาการแบบนี้คือตอนนั้นไม่คิดแค่นั้นเลย
แล้วก็เริ่มแบบโรย เริ่มความจำไม่ค่อยดีจำบทไม่ค่อยได้
แล้วก็หงุดหงิดง่าย หงุดหงิดง่ายมากๆโดยไม่รู้ตัว เหวี่ยง ใส่ทุกคน เหวี่ยงใส่คนใกล้ตัว อืม
เรื่องจำบทเนี่ยคือมันก็แน่นอนว่าเราเล่นละครเนาะมันก็ต้องจำบทมันก็กระทบการทำงานด้วยตรงที่
พอเริ่มถ่ายในช่วงท้ายๆของวันซี่เริ่มจำบทไม่ได้แล้วอ๋องเออแล้วบางทีถึงขั้นต้องต้องแบบยกกองหรือต้องเลิกกองทันทีเพราะซี่ทำงานต่อไม่ได้
คืออาการต่างๆมันมาจนคนแรกที่ที่สังเกตแล้วก็เริ่มมาจับมือจับเข่าคุยกับซี่คือคุณแม่ เพราะคุณแม่ก็ด้วยความที่เขาใกล้ชิดกับเราเขาติดตามเราอยู่ตลอดฉะนั้นเขารู้ความเปลี่ยนแปลงของเราที่มันไม่เหมือนเดิม
แล้วเข้าใจว่าที่พูดไปตอนนี้อาจจะไม่เชื่อ
แต่ว่าขอให้รับรู้ไว้ว่า you เป็นจริง ๆ
ซึ่งณตอนนั้นซี่ก็ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ

ไม่มีใครทักหรอกว่าช่วงนี้โซมพอแล้ว
หน้าต่อไปหมดแล้ว ซี่ในเวอร์ชันแต่งหน้าค่ะ
เพราะว่าวันไหนซี่ไม่แต่งหน้าคือซี่อยู่บ้าน
ไปโรงเรียนหรือว่าที่ไม่ใช่ในในในแสงอะ
คนที่เห็นเราจากในแสงคือเห็นเราแบบเต็มแล้ว

แต่บังเอิญว่าคุณแม่อยู่ที่บ้าน
ใช่ แล้วก็ถึงขั้นแบบมันผอมมากจนเสื้อผ้าในเซ็ตอะค่ะ
เสื้อผ้าที่ซี่ใส่ต้องแบบบางทีเล่นละครเนาะมันมี continue set ที่แบบ

สมมุติถ่ายเดือนที่แล้วซี่ใส่ชุดพอดี
มาถ่ายอีกรอบเดือนนี้ชุดเดิมเนี่ยที่ใส่ไม่ได้แล้วมันหลวมจน

ใช่มันหลวมมากจนจำได้ว่าเอ่อทีม costume เนี่ยทีมเสื้อผ้าของกอง
ลากซี่เข้าไปคุยในห้องแบบปิดตายเงียบๆเล็กๆบอกว่า
พี่ขอเลยนะ ตอนนี้หนูใส่ชุดอะไรก็ไม่สวยแล้ว มันหลวมไปหมด
พี่ไม่รู้จะสัญหาชุดเด็กมาให้หนูใส่ยังไงได้เหมือนกัน

เออแล้วเขาบอกว่าชุดที่เคยที่ที่ถ่ายไว้แล้วยังไม่เสร็จแล้วซี่ต้องกลับมาใส่อีกเนี่ย มันไม่เหมือนเดิม
แล้วเขาเก็บให้ซี่จนมันทรงมันพังไปหมดแล้วแบบ
แล้วซี่ก็จำได้ตอนนั้นว่าคือเก็บจนแบบตรงนี้ยับตรงนี้ยับเพื่อให้มันเข้า กับซี่ได้คือ สุดๆแล้ว ดึงให้มันพอดีกับเรา
อ่าแล้วหลังจากวันนั้นตั้งแต่คุณแม่มาจับเข่าบอกว่าเราเป็นนะแล้วเรายังไม่เชื่ออีก นานแค่ ไหนกว่าจะเชื่อคะ ยังไม่ เชื่อใช้เวลา
ใช้เวลาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตอนที่เปิดกล้องไปแล้วประมาณครึ่งปี
ฉะนั้นครึ่งปีบวกกับช่วงที่ลดน้ำหนักประมาณ สาม เดือนอะเก้าเดือนแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดอ่า
เป็นช่วงเข้าเดือนที่เก้าเนี่ยซี่ถึงเริ่มรู้ตัวว่าแบบฉันโหย และซี่ว่าการ

อยู่ดีๆก็อยากกินอาหารขึ้นมาในช่วงเดือนที่

แต่อยู่ดีว่าร่างกายซี่อยู่ดีก็โหยอาหารขึ้นมา
ซี่ก็เลยแบบอยากกินขนมปัง
อยากกินข้าวหมูทอดกระเทียม
อยากกินเกี๊ยวที่ไม่ต้องถอดแป้ง

แล้วตอนนั้นทุกคนก็ดีใจว่าเออสงสัยมันเริ่มรู้ตัวแล้ว

ทุกคนก็ดีใจยัดอาหารให้ซี่ใหญ่เพราะมันผอมมาก
ทุกคนก็ยัดยัดยัดอาหารให้เพราะว่ากะให้ซีน้ำหนักขึ้นสักแบบห้าโลอะ

แล้วซี่ก็พอได้เริ่มกินปุ๊บ
หูคือมันเหมือนเปิดโลกซี่ใหม่อีกรอบ
แม้แต่ขนมปัง ขนมปังแบบ ง่ายๆขนมปัง
ขนมปังที่แบบวันนั้นจะหมดอายุแล้ว
ทำไมฉันถึงไม่กินสิ่งนี้มาตลอด
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เริ่มโหยจนถึงขั้น
แต่อันนี้น้ำหนักก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ มันเพราะมันใช้เวลานิดนึง
โหยมากแล้วด้วยความที่เราผอมมากคนก็เหมือนแบบ
เธอมีเครดิตการกินได้เยอะกว่าชาวบ้าน

เดี๋ยวนะพี่ถามก่อนตอนแรกซี่บอกว่ากินเข้าไปจะรู้สึกผิด

ร่างกายอยู่ดีมันก็เปลี่ยนแบบความคิดในสมองมันเปลี่ยน
แล้วซี่ก็กลายเป็นว่าเวลาไปออกกองเลิกสี่ห้าทุ่ม
สิ่งที่ซี่จะทำคือซี่จะเดินเข้าแบบซูเปอร์
แล้วก็ไปกวาดขนมปังเขามา

ใช่แล้วก็แอบกินในห้องน้ำตอนกลางคืน

ที่บ้านหรือว่าที่โรงแรมที่ไปถ่าย
ใช่เพราะเหมือนแบบเออมันทุกคนอยากให้ฉันกิน
แต่ก็ไม่ได้อยากให้ฉันกินแบบเยอะเกินไป

แต่ก็แบบอยากกินอะอยากกินก็เลยไปแอบกินในห้องน้ำ
น้ำหนักก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้น

กำลังดีหยุดอยู่ตรงนี้นะห้ามเพิ่มหรือห้ามลดตรงเนี้ย
ก็คือเป็นภาวะการรับประทานอาหารที่ผิดปกติอีกแบบ
ใช่ก็คือเหมือนพอเราได้เริ่มกินอาหารครั้งแรกที่แบบ
คนแบบกินเถอะนะแล้วยอมรับว่าอะกินก็ได้
พอกินปุ๊บเกิดอาการโหย หลังจากนั้นก็น้ำหนักขึ้นซี่ก็เริ่มกินกิน
มาถึงจุดที่สวยที่สุด จุดที่สวยที่สุดทุกคนแบบ pause อยู่ตรงนี้เลยนะ
มันมันหยุดไม่ได้หรอกมันมันต้องต้องกินไปเรื่อย
แล้วก็แน่นอนคือคือพอซี่ความโหยอะเนาะเรายัดอะไรในปริมาณที่เกินไป

อัดอัดช่วงแรกนะยังแบบเอาไปปิ้งแล้วมากินเอาไปปิ้งแล้วมากิน
หลังถึงขั้นแบบเอาออกจากตู้เย็นแล้วกินทั้งเย็นยัดแบบเย็นเลย
ซึ่งแบบตอนนั้นรู้สึกว่าปกติโมโหยแหละ
แต่พอมาดูพอมาคิดตอนนี้รู้สึกแบบ โห กินขนมปังที่มาจากช่องฟรีซแบบเย็นๆได้แล้วก็หักหัก
ช่อง freeze เลยเหรอ ไม่ใช่ ตู้เย็น ธรรมดาด้วยนะ กินเนี่ย ใช่ เพราะว่าบางทีก็ ซื้อมา เยอะๆ แล้วก็อยากใช่ เอาออกมานิดนึงให้เย็นๆ แล้วพอมันน้ำแข็งละลาย
นมปังเปียกๆเย็นๆอะแต่ซี่ก็ยัดยัดยัดเข้าปากตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนเหมือนกันทุกวัน
กินจนแบบท้องไม่ดีจนอยากอ้วกจนอึดอัดตัวเองจนแบบท้องแบบแน่นไปหมด แต่มันก็รู้สึกว่าฉันต้องกินอีกอะ
แล้วช่วงนั้นตอนที่ซี่บอกว่าซี่เคยมีอาการแบบหงุดหงิดใส่คนอื่นอะไรเงี้ยที่เป็นอาการของการ กินน้อยไปเนี่ยพอมากินเยอะไปเนี่ยหายไหม ค่ะ
หายขนเริ่มหายไปประจำเดือนกลับมา เริ่มปกติขึ้น แต่ว่าแน่นอนมันมันมากับความเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำหนักขึ้น ที่พุ่งพรวดอืม

พรวดเลย เพราะว่าหนึ่งตอนที่ซี่ผอมมากๆอะแล้วซี่กินน้อย ระบบเผาผลาญซี่มันพังไปหมดแล้ว
งั้นฉันก็คงไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นแล้วสิ ฉันก็ทำงานนิดเดียวในเมื่อเธอก็กินนิดเดียว
แล้วพอวันหนึ่งที่ซี่ consume แบบจำนวนที่ใหญ่มากๆอะร่างกายมันปรับตัวไม่ทัน
มันก็เลยกลายว่าแทนที่จะแบบเผาผลาญร้อยเปอร์เซ็นต์มันเผาผลาญแค่สิบที่เหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นไขมัน
แล้วกลายเป็นว่าต่อให้ซี่กินแบบ สมมุติว่าในหนึ่งเดือนปกติคนถ้ากินแบบนั้นนะ
มันก็อาจจะน้ำหนักขึ้นสักสี่ห้าโลซี่สามารถขึ้นสิบโลได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ
แล้วก็กลายเป็นว่าพอถึงจุดสวยที่สุดใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เราคุยกัน มันไปต่อเร็วมาก
จุดสวยที่สุดของซี่อาจจะอยู่ได้แค่เดือนเดียว
อยู่แค่เดือนเดียวเพราะถ้าถ้าสังเกตในละครมันจะมีจุดที่พอดีอะอยู่แค่ไม่กี่ซีนจริง ๆอะ ที่เหลือก็คือพุ่งไปเลย แล้วมันพุ่งไปไกลมากจริง ๆ มันแบบซีดขึ้นไปจาก สามสิบเก้า ใช่ไหมคะที่เราคุยกัน แล้วก็ขึ้น จาก สี่สิบห้า พุ่งไปไกล เออ
ตอนที่พุ่งขึ้นไปซี่ขึ้นไปถึงหก
ภายในเวลา ภายในเวลา
ตอนนี้เราพูดกันถึงครึ่งปีแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย

น้ำหนัก หกสิบสาม เกือบทั้งเรื่องแล้ว ใช่ครึ่งเรื่องหลัง
ขึ้นไปหกสิบสาม ภายใน ภายใน กลางเรื่องเนี่ยภายในเวลา สองสาม เดือน
แล้วคือมันคือสร้างความตกใจให้แบบทุกคนจริง
พี่ costume เรียกเข้าห้องอีกไหมคะ อืมซี่โดนแบบ โดนทุกคนจริงๆค่ะ
เป็นคนที่เห็นมีเด็กคนหนึ่งที่เกิดแบบนั้นอะ

อะไรวะจากเด็กน้ำหนักแค่ สามสิบเก้าทำไม
ในละครเรื่องเดียวที่ถ่ายกันอยู่เนี่ย

อารมณ์เนี่ย ซี่ว่าตอนที่ซี่กินซี่กินด้วยความโหยถึงแม้ว่ามันจะไม่อร่อยแต่แค่โหย
แต่ในการกินที่กินแล้วมีความสุขเนี่ยมันมีความรู้สึกรู้สึกแย่กับตัวเองซ่อนอยู่ในใจ
ซี่ว่าเพราะว่าซี่เห็นตัวเองน้ำหนักขึ้น แล้วเหมือนเราไม่อยากยอมรับความจริงว่าน้ำหนักเราขึ้นอะ
เราก็เลยกินกินตัดปัญหากินไปเลย
แล้วกลายเป็นว่าพอ กินเสร็จ น้ำหนักขึ้น รู้สึกแย่ก็ กินตัด ปัญหากินตัดปัญหา กินตัดปัญหา
มันคือวงวงจรแบบนั้นไปเรื่อยๆ ยิ่งรู้สึกแย่ยิ่งกิน ยิ่งกินยิ่งอ้วนยิ่งรู้สึกแย่
แล้วมันก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นกระทบงานซี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กระทบงานซี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันก็ทำให้เราทั้งโดนวิจารณ์จาก คนในวงการบันเทิงด้วยแหละ
รวมถึงรอบๆข้างโซเชียลมีเดียตา ง และคน่ ใน เน็ตใช่คือตอนนั้นโดนกระหน่ำแบบแย่มาก
จบซีซั่นแรกเนี่ยซี่ถึงขั้นบอกผู้จัดว่าซี่ขอถอนตัวไม่ขอถ่ายซีซั่นสองแล้วเพราะว่าเรารับคำวิจารณ์ไม่ไหว
แล้วเราก็รู้ว่าเราไม่สามารถลดน้ำหนักได้อีกแล้ว เพราะตอนนี้มันกู่ไม่กลับไปแล้ว เรา
ซี่รู้สึกว่าซี่ไม่อยากเห็นสภาพตัวเองบนหน้าจอ ไม่อยากเห็นสภาพตัวเองบนกล้องใดๆก็ตาม
ไม่อยากถ่ายรูปไม่อยากเจอผู้คนเพราะรู้สึกว่าเราคือแบบเป็นภาพที่ไม่ดูดีไปแล้วอะ
แสดงว่าคำวิจารณ์จากคนรอบข้างรวมถึงจากโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมามีผลกระทบกับใจเราละ

เราได้อ่านใช่ไหมคะเราเข้าไปอ่านไหม
ซึ่งจริงคนก็แนะนำอยู่แล้วว่าการเป็นนักแสดงสิ่งที่ดีคือ
โอเคเราต้องเราต้องน้อมรับคำติชม แต่ว่ามันก็จะมีบางไซต์บนเว็บไซต์เนาะที่มันเป็นแบบ
แต่เป็นกระทู้ที่วิจารณ์ซี่ไปแล้วสักเจ็ด
และเป็นคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างแรง
สำหรับเด็กอายุแบบ สิบสี่ สิบห้า มานั่งอ่าน
มีบอกว่าหุ่นเหมือนรถถัง
หรือว่าเอาซี่ไปเปรียบเทียบกับนักร้องท่านหนึ่ง
ที่มีสภาวะคล้ายกันแล้วก็แบบเนี้ยเป็นเหมือนกันชัวร์
เฮ้ยมันไม่ใช่นะ หรือว่าแบบการที่ เอ่อว่าวิจารณ์ซี่เนี่ย

ทำไมคนรอบข้างไม่ดูแล ปล่อยให้นักแสดงคนนี้แบบ
ซึ่งแบบมันก็รู้สึกแย่แบบแย่ไปหมด

เราก็ยิ่งกินไปอยู่กินอยู่ใช่เราก็เลยบอกบอกคุณแม่ว่า
เพราะว่าเราไม่อยากแบบไปเจอคำวิจารณ์แล้วเราก็รู้ว่าเราไม่สามารถทำไม่สามารถทำให้เขาแบบ พอใจได้
เราไม่สามารถแบบไปลดน้ำหนักให้ทันให้เขาโอเคได้จริงๆ

แต่ว่าแน่นอนพอละครมันประสบความสำเร็จ
ทุกคนมันก็มีภาพติดตาว่าเธอคนนี้เป็นคนนี้คนนี้เป็นคนนี้
จะเอาคนอื่นมาเล่นเป็นเนตสิตางเนี่ยมันก็คงไม่ใช่
ก็ทุกคนก็เข้ามาพูดคุยกับซี่ว่าหาทางออกตรงกลางว่า
เล่นเถอะเพราะว่าเนสิตังมันคือซี่
แต่ว่างั้นเอาแบบนี้ละกัน
ตอนที่ถ่าย fitting เนี่ยซี่เป็นคนเดียวที่ไม่ต้องถ่ายละกัน
ฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆ หรือว่าเป็นแฟนคลับละคร
จะรู้ว่ารูป fitting ของซีซั่นสองเนี่ย
ทำไมเนตรสิตางคนเดียวถึงยังใช้รูปซ้ำกับตอนภาคหนึ่งอยู่ อ่า
คนอื่นมันแบบเสื้อผ้าหน้าผมใหม่
แต่ว่าของซี่ยังเป็นชุดเดิมหน้าเดิมผมเดิม
แต่พอมาในละครจริงคือมันไม่ใช่
เพราะว่าเขาก็รู้ว่าแบบจะมาเปลี่ยนกลางคัน
ความรักใคร่กันในในนักแสดงกันเองห้าสาวเนี่ยมันมัน

แล้วเราทำยังไงกับตัวเองตอนนั้นที่เราจะต้องทำงานต่อไป
ซี่ก็กัดฟันไปทำงานทุกวัน

เกือบทุกวัน ความคิดที่จะลดมีไหมคะ หรือมีแค่จะกินอย่างเดียว
มันพยายามแต่ว่ามันก็ลดไม่ลง
แล้วเริ่มกลับมาปกติได้ยังไงคะ?
อันนี้เป็นคำถามที่ทุกวันนี้ซี่ก็ยังคงเจออยู่
แต่เป็นคำถามที่ที่เป็นแบบแนวเรียกว่าไงอะขอความช่วยเหลือหรือขอความคิดเห็น
เพราะว่าเขาเองอาจจะเจอคือไม่ใช่คำวิจารณ์แล้วค่ะ
เป็นแบบหลายคนจะชอบ ดี เอ็ม มาหา
หรือว่าแบบ message มาหาส่วนตัวว่าเออเขามีเหตุการณ์อย่างนี้แบบ
หรือว่าเนี่ยรูปพี่คริสซี่ตอนนี้กับตอนนั้นไม่เหมือนกันเลย
พี่ทำยังไงถึงลดน้ำหนักได้คะหรืออะไร
มันเป็นคำถามที่ ขอความช่วยเหลือจากเรา
ก็มันเป็นคำถามเยอะมาก
แล้วก็ซี่ก็เลยตัดสินใจอัดอัดเอ่อเรื่องราวนี้ลงใน YouTube ของตัวเองเมื่อปีสองปีที่แล้ว
เพราะว่ารู้สึกว่าคนถามเยอะมาก

ก็เลยไหนเรา ลองออกมาเปิดใจพูดเรื่องนี้สักรอบดู
แต่ก็ลองทำดูแล้วปรากฏว่าเออมันแบบคนมันที่เป็นเหมือนกันเนี่ยมันเยอะมากๆมันเยอะมากๆจริงๆ
แล้วเขาก็หาทางออกไม่ได้
คือต้องตอบเลยว่า ซี่ไม่สามารถออกมาได้
เพราะว่าซี่ใช้เวลา สอง ปี คิดว่า สองถึงสาม ปีเต็มหลังจากจบละครเรื่องนั้นไปแล้วถึงจะปรับเข้าสู่ โหมดปกติทั้ง ซีซั่น
สองของละครเรื่องนั้นก็เป็นคริสตี้ที่หกสิบกว่ากิโล
แล้วก็จนผ่านไปอีกละครอีกสองสามเรื่องซี่ก็ยังเป็นอยู่ ก็ยังเล่น
ซี่ออกมาได้ด้วยแบบระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้วมันค่อยๆเปลี่ยน

คือเราก็ยังเรากินไปเราไม่ได้หาวิธีทางแก้เราก็กินไปอยากจะกินก็กิน
ซี่รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเราจะพยายามห้ามตัวเองไม่ให้กิน แล้วฉันจะลดน้ำหนักเนี่ย เอาแต่อยากกินก็กิน
สุดท้ายอะมันทำไปได้ระยะสั้นมากๆแล้วตะบะแตก
สุดท้ายซี่ก็รู้สึกว่าโอ้ช่างมันไม่ไม่ลงไม่ลดมันแล้วกินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ
ก็ปล่อยน้ำหนักตัวเองเป็นอย่างนั้นไปเรื่อย
คือซี่มารู้ตัวทีหลังว่าถ้าซี่เครียดอะซี่จะกิน
แล้วพอซี่อยู่กับความเครียดเยอะๆซี่ก็กินซี่ก็กินซี่ก็กิน
แต่พอระยะเวลามันยาวนานขึ้นซี่เริ่มชินกับหุ่นตัวเองแบบนี้แหละ
ผู้คนเริ่มชินกับหุ่นซี่แบบนี้ คำวิจารณ์เริ่มน้อยลง ซี่เครียดน้อยลง

อ่า มันก็แอบเหมือนว่ามันสัมพันธ์กันกับจิตใจเออ ใช่
มันคือมันคือตรงนี้กับตรงนี้ที่แบบสัมพันธ์กันจริงๆใช่
อยู่ดีวันหนึ่งซี่ก็รู้สึกว่าไม่อยากกินขนมปังตอนกลางคืนอะ
หกโมงเย็นฉันก็ไม่อยากกินข้าวแล้วฉันอิ่ม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบหลายอย่างวิธีการกินมันเริ่มเปลี่ยนไปเอง
โดยที่ซี่ไม่ได้พยายามหรือว่าบังคับตัวเอง
แล้วก็น้ำหนักมันก็ค่อยลงความแบบความเครียดมันก็เริ่มไม่ค่อยมี
ร่างกายมันก็เริ่มเข้าสู่แบบจากที่ช่วงแบบหกสิบสามกำลังแบบบวมสุดๆเนี่ย
มันก็ค่อยๆลดลงมาลดลงมาตบตบตบตัวเองเข้ามา
จนเข้าที่ที่ประมาณแบบ

ซึ่งนั่นก็คือ ร่างกายที่แท้จริงของซี่ประมาณนั้น อ่า

กลับมาที่เดิม ซึ่งมันก็เลยเป็นเกิดเป็นสิ่งที่ซี่รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นคำคำอธิบายที่ยาวมากที่ซี่ไม่สามารถนั่งไล่ตอบทุกคนได้ละเอียดขนาดนี้
ก็เลยตัดสินใจทำเป็นคลิปนั้นออกมา เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าซี่ไม่มีทริคไม่มีวิธีที่จะบอกใครว่าให้ทำแบบนี้นะ
แล้วน้ำหนักเธอลดแน่นอน แต่ ซี่แค่อยากบอกทุกคนว่าสุดท้ายซี่ก็ไม่สามารถหา trick ให้ตัวเองได้ อ่า
ซี่ใช้เวลาอย่างเดียวเลยให้เวลาร่างกายมันปรับตัวเอง อืมสุดท้ายร่างกายมันก็จะตบตัวเองกลับมาในจุดที่มัน อืม
balance ที่สุด ร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยเนาะที่เราจะต้อง balance อืมเรา ก็ต้องคอยเช็คว่าเรา เครียดหรือเป่ ล่าเรา คิดอะไร ไหม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่คือ ใช ใช่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ จิตใจด้วย เพราะถ้าจิตใจตอนนี้เราโอเคอะซิว่าร่างกายเราแบบร่างกายเรายืดหยุ่นมาก มันไปตาม มันไปตามความคิดเราอืม อืม ในสังคมเราอะ
จะมีคนที่ชอบทักกัน ช่วงที่ผ่านมาเขาพูดเรื่องนี้กันเยอะมาก อ่า
ว่าแบบคำทักทายอะเฮ้ยอ้วนขึ้นนะเนี่ย
ผอมลงนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิตซี่เนี่ย เจอแบบนี้บ่อยไหม
แล้วคิดความคิดเห็นของซี่ที่มีต่อการทักทายแบบนี้ มีความคิดยังไงบ้างคะ?
ซี่ว่าซี่น่าจะเป็นคนที่เจอคำถามที่ว่า เออคำทัก เออคำทัก เนี่ยคำทักเออ
เรื่องน้ำหนักเนี่ยสมมติเจอในช่วงนั้นนะคะ เจอคนสิบคนทักไปแล้วเก้าคน
จนซี่แบบหลังๆคือซี่แบบอ๋อช่วงนี้แบบแบบรู้สึกเรียกว่าไงอะรู้สึกผิดอะ
เวลาคนทักแล้วรู้สึกผิดรู้สึกแย่อะแต่ซี่ว่าตอนนี้คือไม่ค่อยมีคนทักแบบนั้นแล้ว
ตอนนี้ซี่พอใจในรูปร่างตัวเองไหม ซี่พอใจพอใจ พอใจเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ร่างกายซี่เป็นไปตามที่ซี่กินหรือว่าคิดอย่างนั้นจริงๆ ช่วงไหนกินเยอะมันก็
บวมขึ้นนิดนึงตามปกติช่วงไหนกินน้อยมันก็ลงทันทีคือมันแบบ
Happy ซี่ว่าตอนนี้ซี่ตอนนี้ซี่ happy เพราะว่า mind ซี่ happy ความคิดซี่ happy
จิตใจ happy ร่างกายมันก็ happy ด้วย อืมมันมันสัมพันธ์กันหมด อืม
ในปัจจุบัน เออ เรื่องทั้งหมดที่ซี่ผ่านมา มาย้อนย้อนดูแล้ว อืม
เรารู้สึกว่ามันมีผลกระทบกับใจเราบ้างไหม ณตอนนั้นคือแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือทุกอย่างที่ซี่ทำทุกอย่างที่ซี่รู้สึกในณช่วงปีสองปีนั้นที่
กำลังในช่วงจุดดิ่งที่สุดเนี่ย คือก็คือมาจากเรื่องรูปร่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม ไม่ว่าจะแบบการตัดสินใจต่างๆ การทำอะไร การทำงาน
การสวมใส่เสื้อผ้าก็คือมาจากการที่เราแบบ insecure เกี่ยวกับร่างกายตัวเอง
จะเรียกได้ไหมว่านั่นคือเราไม่พอใจในตัวเองหรือไม่มั่นใจในตัวเองอะไรแบบเนี้ย
จะเรียกแบบนั้นได้ไหม ก็ด้วยแล้วมันก็มาจากคำพูดคนอื่นด้วย
อืมคือถ้าเกิดซี่เชื่อว่าถ้าเกิดคนอื่นไม่ได้พูดอะ
หลายๆคนคงไม่รู้สึกแย่กับตัวเองขนาดนั้น อืมอ๋อมาจากคำ
ที่เราเคยบอกว่าอ่านคำวิจารณ์ ใช่ หรือมันไม่ใช่แค่ซี่คนเดียวค่ะ
ซี่รู้สึกว่าหลาย ๆ คนอาจจะพอใจกับรูปร่างตัวเองอะแต่พอคนอื่นพูดมันกลาย
ว่ามันทำให้เริ่มเขวแล้วจากที่ปกติฉัน happy กับตัวเอง
พอมีคนมาวิจารณ์ปุ๊บอะฉันเขวเลยอะเพราะคนอื่นอะเออ
แล้วพอซี่ได้ผ่านเหตุการณ์ทุกอย่างมาจนถึงวันนี้
อยากจะฝากอะไรหรือแชร์อะไรกับคนที่เขากำลังอยู่ในภาวะเนี้ย
ที่ว่าเฮ้ยโดนคนทักมากมายเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างแล้ว อือฮึ
มีอะไรอยากจะแชร์ไหมคะ คือถ้าถามเรื่อง
แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดว่าทำยังไง แต่ว่าแค่รู้อย่างหนึ่ง

ว่าซี่สามารถรู้แบบการันตีได้อย่างหนึ่งว่า
สุดท้ายมันเกี่ยวกับจิตใจมาก

ถ้าคุณพอใจในรูปร่างคุณเองอะ
ถ้าจิตใจคุณแข็งแรง ถ้าจิตใจคุณ happy อะ
สิ่งที่ไม่ว่าคนอื่นเขาจะพูดยังไง
มันไม่สามารถทำอะไรกับเราได้ ถ้าตรงนี้เราแข็งแรง
แต่ถ้าตรงนี้ไม่แข็งแรงไม่ว่าคุณจะหุ่นที่ดีมากแค่ไหนอยู่แล้วอะ
ถ้ามีคนมาวิจารณ์สุดท้ายมันก็จะไม่มีวันพอ
ถ้าตรงนี้มันไม่มันมันไม่แข็งแรง

วันนี้ได้ได้พี่ว่านะ ฟังแล้วก็คือ
จริงแล้วมันอยู่ที่ความสตรองของจิตใจ
จริงว่าถ้าเราพอใจกับรูปร่างตัวเองแบบพี่ซี่บอก
น่าจะเป็นเกราะป้องกันได้ดีมากมากสำหรับการที่เราจะ
ป้องกันตัวเองจากการกินมากเกินไปหรือการกินน้อยเกินไป
เราก็จะมา balance ร่างกายเรา
Balance จิตใจสมองกับร่างกาย balance กันได้
นี่คือสิ่งที่พี่ได้จากซี่วันนี้ขอบคุณมาก

ตอนนี้ผลงานที่สามารถเห็นได้ง่าย ๆ ก็คือผ่านเอ่

เพราะว่าอย่างที่เป็นคนชอบกินแต่เราก็ balance ตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณซี่อีกครั้งแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรา

เครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบไหนก็ตามนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางใจหรือทางกายเนี่ยพบแพทย์ได้นะคะ

ก็จะได้เห็นหน้าตาของเราสองคนด้วยนะ คะ ค่ะ

แล้วก็ขอให้ มีความแข็งแรงจากภายใน เลยค่ะ
และมีรูปร่างจิตใจ
รูปร่างออร่ามาพร้อมกันตลอดมากเลยค่ะ
ใช้หัวใจฟัง สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเปาโลรักษายังเข้าถึงดูแลยังเข้าใจ โรงพยาบาลพญา
ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ